ตำรวจที่สุรินทร์นะครับณขณะนี้ก็ช่วยการรับซื้อข้าวจากชาวนา
เป็นการบรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาในพื้นที่ต่างๆครับ
พันตำรวจโทนพพรลือบางใหญ่สารวัตรตำรวจทางหลวงสามกองกำกับการ
กองบังคับการตำรวจทางหลวงนำกำลังพลกว่า ยี่สิบ นาย
ช่วยกันขนและบรรจุข้าวสารที่ได้มาจากการไปซื้อข้าวเปลือกบางส่วน
และข้าวสารบางส่วนจากเกษตรกร รวมทั้งชาวนาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
หลังประสบกับปัญหาราคาข้าวตกต่ำต้องหันมาสีข้าวแล้วก็บรรจุถุงขายเอง
ตามปั๊มน้ำมัน โดยเฉพาะบริเวณริมทางนะครับ
สองข้างทางถนนหลวงของแผ่นดิน และสถานที่ต่างๆ ทั่วทุกพื้นที่ณขณะนี้ครับ
โดยกำลังพลตำรวจทางหลวงสุรินทร์และครอบครัวนำข้าวเปลือกที่ซื้อมา
นำใส่รถกระบะ แล้วก็นำไปสียังโรงสีข้าวชุมชนใกล้ๆกับสถานี
จากนั้นนะครับก็นำข้าวสารบางส่วนที่ซื้อมาจากชาวนา
บรรจุใส่ถุงพลาสติกแบบใส ก็บรรจุข้าวหอมมะลิสุรินทร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าง
ขนาดถุงละ หนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็ช่วยกันติดสติ๊กเกอร์ตำรวจทางหลวง
ร่วมก้าวตามรอยพ่อช่วยเหลือชาวนา
ก่อนจะนำขึ้นรถกระบะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน
ที่เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
บริเวณท้องสนามหลวงในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ